มาถามพี่นิรันดร์แบบนี้ค่ะเพราะมันมีข่าวออกมาว่า
อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับมะพร้าวเนี่ยทรมานลิง
เอาอย่างนี้ก่อนลิงลิงทั้งหมดที่เก็บมะพร้าวเนี่ย
เป็นลิงเลี้ยงถูกไหมคะอ่า
แล้วเป็นลิงเลี้ยงที่มาจากลิง ลิงบ้านอะไม่ได้ไม่ได้ไปเอามาจากป่า
ตามที่เขากล่าวหาใช่ไหมหรือมีบ้างเคยได้ยินไหมคะ
มันที่ศูนย์คือผสมพันธุ์เองแต่ว่าที่อื่นที่เขามาผมไม่ทราบเหมือนกัน
ว่าเขาเอามาจากป่าหรือว่าเขาผสมเอง
แต่ว่าที่ศูนย์ของผมคือประธมเองมีลูกมีแม่มีลูก
ลิงที่จะใช้ขึ้นมะพร้าวได้มันมีชนิดเดียวไหมคะ
เห็นเขาพูดถึงลิงกังกันในในข่าวจริงลิงขึ้นได้หมดไหม
มีลิงกังที่ว่าขึ้นเก่ง
ค่ะ แล้วมีตัวมีมีชนิดอื่นไหมคะพี่
มันชนิดอื่นก็ลิงมีลิงทางใต้ที่ว่าเขาเรียกว่ากิงคองกิงคอง ขึ้นได้เหมือนกัน
แต่มันไม่ไม่เก่งเหมือนกัง อ่า ไม่เก่งเหมือนหางสั้น
หางสั้นขึ้นไม่เก่งเท่าลิงกังใช่ไหมคะ ค่ะ ลิงกะ ครับไม่เก่งเท่าลิงกัง
เห็นในข่าวเขาพูดถึงเรื่องเขี้ยวลิงเนี่ยจริงแล้วลิงที่ใช้เก็บมะพร้าวเนี่ย ต้องมีเขี้ยวอยู่ใช่ไหมคะ
หรือหรือยังไงหรือเอาเขี้ยวออกตัดเขี้ยวให้กุด
เอาเขี้ยวออก มันก็ทำได้ แต่ว่ามันจะทำได้น้อย ไม่เหมือนมีเขี้ยว
เพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงให้ลิงเก็บมะพร้าวจะไม่ตัดเขี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ตัดแน่นอน อืม ทำได้น้อยกว่าเนอะ ครับทำได้น้อยกว่า
ทีนี้ภาพที่ออกมาค่ะพี่นิรันดิ์เห็นแล้วแหละเนอะใช่ไหมคะที่เป็นข่าวนะคะ
มีคำอธิบายให้อย่างอย่างเราเนี่ยเราไม่จอมขวัญเนี่ยนะคะไม่คุ้นเคยเลยกินอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าภาพที่มันออกมาเป็นข่าวเนี่ยมันมันมีให้เห็นจริงๆใช่ไหมคะหรือว่า
หรือว่าไม่มีหรอกเขาไปเอามาจากไหนไม่รู้มันเป็นยังไงกันแน่คะ
ที่ว่าอยู่ในกรงทุกบนรถ มีมีมี เวลาเขาพาไปเก็บมะพร้าวเขาจะต้อง
ใส่กรงไปเพื่อป้องกันกัดผู้อื่น อ่าก็คือใส่ใส่รถเพื่อไปไปทำงานใช่ไหม ใช่
ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นการกักขังแบบนั้นตลอดเวลาเป็นช่วงเวลาแป๊บนึง
ที่ว่าไปถึงสวนแล้วก็เขาเอาออกไม่ได้ไว้ในกรงไว้กรงเพื่อป้องกันกัดผู้อื่น
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เจ้าของ อืม เอฟพี่ถ้าสมมุติเป็นลิงเลี้ยงเนี่ยนะคะ
อย่างสมมุติถ้าเขาออกมาจากพ่อจากแม่ที่เราผสมเองแล้วเขาเขาออกมาแล้วเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กเนี่ย
แล้วเขาเป็นลิงกังด้วยนะแล้วเขาก็มีเขี้ยวเขาเป็นตัวผู้นะ ครับ
เขาก็ยังดุเหรอมันธรรมชาติของมันมันก็ดุอยู่แล้วถ้าไม่ใช่เจ้าของ
เจ้าของไม่ดุอ่าเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่ใส่กรงอันนี้มีจริงถูกไหมคะ
ครับมีจริง แล้วแล้วเวลาผูกเนี่ยก็คือต้องผูกเขาไว้ใช่ไหมคะ
คือเราเราปล่อยเขาไม่ได้เลยเนอะใช่ไหมคะ คือถ้าถ้าสมมุติเราปล่อยเขาเขาไปเลยเหรอคะ ใช่ใช่
อ่าไปมันค่อยๆไป ไปไกลไปเรื่อยไกลไปเรื่อยจนไม่กลับ มาหาเราแล้ว อ๋อ
แล้วเวลาเวลาเขาดื้อหรือเวลาเขาโซนมากเนี่ยเวลาทำโทษทำยังไงกันคะ
เวลาทำโทษของผมจะใช้คำพูด อืม ค่ะ ลิงโดนตี ใช้คำพูดมากกว่า
ลิงโดนตีเหมือนแบบเหมือนสัตว์เลี้ยงแบบอื่นบ้างไหมคะพี่นิรันดร์
มันถ้าเวลาเราฝึกมันดื้อมันเราก็ใช้ไม้เรียวเล็กเล็ก
เพื่อว่าต้องทำแบบนี้นะทีหลังอย่าดื้อว่าเหมือนเราสอนนักเรียนอะ
เหมือนคุณครูสอน นักเรียนเราก็บอก ต้องทำแบบนี้นะทีหลังอย่าดื้อค่ะ ค่ะ
อย่าทำผิดนะ ต้องทำ นะ มันก็เหมือนกัน เรา ไม่เราไม่ใช่ไม้หน้าสามตี ค่ะ ค่ะ
เอาใช้ไม้เรียวเล็กเล็กอ่าเข้าใจให้ให้เหมือนให้จำอย่างนี้ใช่ไหม
ดุอะเนอะเอ็ดเขาอะเนอะ เป็นการเตือนไม่ใช่ตี อืมแต่แต่ทีนี้ค่ะ
มันมันมีอีกภาพหนึ่งเอ่อปกติแล้วเนี่ยลิงเนี่ยส่วนใหญ่ที่เลี้ยงไว้เก็บมะพร้าวเนี่ยนะคะ
เวลาเขาไม่ใช่เวลาทำงานเราก็จะล่ามเขาไว้ถูกไหมคะ
เราก็ต้องผูกคอล่ามเขาไว้ส่วนใหญ่เชือกที่ล่ามเนี่ยมันมันยาวได้แค่ไหนคะ
มันกำหนดไว้ไหมว่าต้องไม่ยาวเท่าไหร่หรือควรจะยาวไม่น้อยกว่าเท่าไหร่
มันมีกำหนดไหมคะ มันมันไม่มีกำหนดแล้วแต่พื้นที่ที่จะปลูกไว้ อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาจะล่ามไม่ยาวประมาณ สามสี่ เมตรเพื่อที่มันจะได้วิ่งไปมาได้
วิ่งเล่นได้ ค่ะ เขาลิงเนี่ยเวลาล่ามเขาไว้เขา
มันทำให้เขาเครียดไหมพี่นิรันดิ์เพราะว่าเห็นบางบางทีเราก็เคยเห็นข่าวที่แบบเออลิงเครียด
หงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะเขาเครียดไหม มันถ้าล่ำสั้นมันจะเครียด
ต้องล่ำให้ยาว มันเครียดเหมือนกัน ค่ะ ถ้าล่ำสั้น
แต่ต้องเราแก้ด้วยวิธีล่ำเชือกให้ยาวมันจะวิ่งไปหาของเล่นของนู่นของนี่ได้
หามดหาแมงได้ต้องล่ำให้เชือกให้ยาว อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีอะเนาะที่แบบมันทำให้เขาเครียดได้ทีนี้ที่จะแก้ก็คือให้ให้ล่ามยาวหน่อยเนาะ
ลำยาวอย่าล่ำสั้น อ่าเอ๊ะพี่นิรันดร์พอพอจะรู้ไหมคะว่า
อาจจะไม่ใช่แค่ประเทศเรานะถ้าสมมุติแบบ จะใช้วิธีเก็บมะพร้าวอะ
ที่มันไม่ต้องใช้ลิงต้องทำยังไง
ที่จะเก็บปริมาณมากได้เยอะให้พออุตสาหกรรม
มันมีทางเลือกอื่นไหมคะ มันถ้ามะพร้าวต้นต่ำก็ใช้ไม้สอยแต่ต้นสูงคือ
รับรองว่าต้องใช้หลิงร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาอะไร มาทดแทนไม่ได้ถ้าต้นสูงอ๋อ อ๋อ
ค่ะทีนี้ขอทวนกับพี่นิรันดินิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยู่นอกวงการนะ
พอมันมีประเด็นก็คือว่าคือลิงส่วนใหญ่ที่ใช้คือลิงกัง
เพราะว่าเก่งสุดแล้วนะคะครับถ้ามีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวก็เก็บได้
แต่มีเขี้ยวก็ดีกว่าเพราะว่าลิงบางตัวอาจจะถนัดใช้เขี้ยวในการเก็บด้วย
ถูกไหมคะ อ่าส่วนมะพร้าวเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่สองแบบที่ ใช่ใช่
ที่เป็นอุตสาหกรรมด้วยนะคะพี่นิรันดิอย่างที่พี่นิรันดิ์บอกก็คือ
ต้นสูงหน่อยสูงได้ถึงยี่สิบเมตรเนี่ยอันนี้เป็นมะพร้าวกะทินะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้นเตี้ยหน่อยเป็นมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม
อาจจะสูงประมาณหกเจ็ดเมตรนะคะซึ่งมะพร้าวน้ำหอมไม่ค่อยมีปัญหา
ส่วนใหญ่ก็ใช้คนใช้บันไดได้แต่หรือว่าใช้ไม้สอยได้
แต่จริงแล้วใช้ไม้สอยก็ไม่ควรเพราะว่าตกมามันช้ำใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ อ่าแต่ทีนี้ถ้าเป็นมะพร้าวกะทิที่มันสูงสักยี่สิบเมตรเนี่ย
ยังไงก็ต้องใช้ลิงเพราะฉะนั้นถ้ารวมทั้งอุตสาหกรรมที่ต้องเก็บมะพร้าวเนี่ย
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะที่พี่นิรันดิ์บอกคือใช้ลิงถูกไหมคะ
ครับใช่ใช่ อ่าทีนี้พอมันมีข่าวแบบนี้มาเนี่ย
มันเคยมีข่าวแบบนี้มาก่อนหน้านี้ไหมคะพี่นิรันดิ์
แบบว่าเมืองไทยใช้ลิงเมืองไทยทรมานลิง
อย่างเงี้ยมันเคยมีข่าวแรงขนาดนี้ไหมมันมีข่าวมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ก็เงียบไป
อืม นาน ยังคะ อ๋อ ต้น ปีไหมรู้สึกว่า หลาย เดือนแล้ว หลาย เดือนแล้ว
น่าจะ น่าจะต้นปีหรือว่าเลยต้นปีไปนิดนึง
มีมีข่าวมาครั้งหนึ่งแล้ว อ่าแล้วตอนนั้นชี้แจงกันไปยังไงคะ
ตอนนั้นก็มันมันไม่ไม่เป็นข่าวแบบนี้ไม่ได้ชี้แจงอะไร
ก็เงียบเงียบไปตอนนั้น ค่ะอืมอืมแล้วพอคราวนี้คิดว่าน่าจะชี้แจงแล้ว
เขาฟังตอนนี้ต้องออกมาชี้แจงแล้วเพราะเขาออกมาว่าทารุณกรรม
คือมันไม่ใช่ มันไม่ไม่ไม่ใช่เลย ยืนยันเลยว่าไม่ใช่
เอ่อเฉพาะของของของพี่นิรันดร์เองเนี่ยนะคะที่ที่สวนเนี่ยมีมีลิงอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ
ตอนนี้ก็ทั้งของเองแล้วก็ของที่เอามาฝึกก็สามสิบ แปดตัว ค่ะ สามสิบแปดนี่ขึ้นมะพร้าวกี่ตัวคะ
ขึ้นมะพร้าวอยู่ ก็ประมาณ สี่ตัวที่ขึ้นได้ เอ้าทำไมมีสามสิบแปดขึ้นอยู่สี่เองอะคะ
มันมีลูกลิงแล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ๋ออ๋อเข้าใจมันมีตัวเมียด้วยมีลิงเด็กน้อยด้วยนะ
ใช่ใช่ อ่าค่ะโอ้อย่างนี้สี่ตัวนี้เขาไม่เขาไม่เหนื่อยเหรอพี่นิรันดร์
เพราะว่าเขามีอยู่แค่สี่ตัวเองนะ ไม่ไม่เหนื่อยเพราะว่าเราจะพาไป ตอนเช้าสองตัว
ตอนบ่ายสองตัว คือไม่ได้ทำงานทั้งวันสี่ตัวนี้ คือแบ่งเป็นภาคภาคเช้าภาคบ่าย
เดี๋ยวนะงั้นที่พี่นิรันดิ์บอกว่าถ้าขึ้นตอนเช้าคือแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
แล้วก็ขึ้นอีกทีคือบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ยคนละตัวเหรอคะ
เราปลาไปครั้งละสองตัว ตัวที่ปลาไปพักเช้าตอนเย็นหยุด
อ๋อเดี๋ยวนะสี่ตัวเนี่ยอย่างเช่นกะเช้าสองตัวกะบ่ายสองตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ อ๋อแสดงว่าลิงหนึ่งตัวเนี่ย
เขาจะขึ้นแค่วันละอยู่ที่ประมาณสามสี่ชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่แต่ว่าสองตัวไอ้สองตัวไม่ใช่ขึ้นครั้งละสองตัว
เราขึ้นตัวหนึ่งก็พักตัวหนึ่ง อ๋อ อะ อะมันมี เวลาพักผ่อนไปในตัว

มี สองตัวไปตอนเช้านะสองตัวไปกะเช้าสองตัวนี้เนี่ยครับครับอ่า
คือขึ้นเขาเขาแบ่งเวลากันยังไงขึ้นเที่ยวนึงขึ้นต้นนึงแล้วลงมา
แล้วเอาอีกตัวหนึ่งขึ้นอีกต้นหนึ่งเหรอคะ อ่าใช่ เอาตัวนี้ขึ้น
แล้วก็อีกตัวนั้นล่ำไว้กับต้นมะพร้าว แล้วพอตัวนี้ทำเสร็จ
ก็เอาตัวที่ว่าผูกไว้เอาไปขึ้นต่อเอาตัวที่ขึ้นเอามาเก็บ
มันจะมีเวลาพักผ่อนไปในตัวคือไม่ได้ทรมานเลยการขึ้นมะพร้าว
มันมีเวลาพักผ่อนเวลาเวลาจับมดจับแมงกินมันสนุกมากกว่า
แหมนี่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ถามตรงนี้เดี๋ยวเข้าใจผิดเลยนะเนี่ย
นึกว่าตัวเดียวเข้าแปดโมงพักเที่ยงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
แล้วก็เข้าสองโมงครึ่งพักตอนห้าโมงเย็นไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วสวนอื่นอื่นเขาทำอย่างพี่นิรันดิป่ะคะ ก็ส่วนใหญ่จะทำเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เขาจะมีสองตัวสามตัวทั้งนั้นคนที่ขึ้นรับจ้างเก็บมะพร้าว
อย่างน้อย ต้องสองตัว ก็คืออืมกะหนึ่งไปสองสามตัวแล้วก็ตัวหนึ่ง ขึ้นต้นหนึ่งก่อน อ่า
เพราะว่าเพราะว่าคนคุมคุมได้ทีละตัวถูกไหมคะครับขึ้นต้นหนึ่งก่อน
แล้วตัวนั้นลงมาแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งไปขึ้นต้นใหม่อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
ตัวที่ขึ้นเสร็จแล้วก็คือพักก่อนเดี๋ยวค่อยสลับกันอย่างนี้นะ หามดหาแมงกินไปตามเรื่อง
อ้าวอ้าวพอเห็นภาพค่ะไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะต้องถามอีกสองสาย
แต่ว่าพอเห็นภาพจากทางคนที่เป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นครูฝึกลิงด้วยนะคะ